และสำคัญของวงการกีฬาไทยในวันนี้ก็คือ
ไทยจะเจอกับมาเลเซียซึ่งก่อนเกมนะครับ

กำชับลูกทีมไม่ให้ประมาทในเรื่องของเกมรับ
หลังจากสองนัดก่อนหน้านี้เสียไปสี่ประตูครับ
รอบรองชนะเลิศพบกับมาเลเซียในช่วงค่ำวันนี้นะครับ

เพราะจากผลงานรอบแรกที่ชนะติมอลเลสเตย์ สิบเอ็ดต่อ
และชนะบรูไน สิบเจ็ดต่อสอง แม้จะชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอย แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดในเกมรับที่เสียไป สี่
เกมวันนี้นะครับอาจจะต้องจับตาริชวานบากรีรวมทั้งอาบูฮานิฟาของมาเลเซีย
ที่ยิงไปแล้วคนละ ห้า และ สี่ ประตูตามลำดับครับ

พูดถึงมาเลเซียคู่แข่งว่าเป็นทีมที่มีศักยภาพเหนือกว่า
เมื่อเทียบกับติมอลเลสเตย์และบรูไนคู่แข่งในรอบแรก
และแม้ทีมชาติไทยจะเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนนะครับ
แต่เกมวันนี้จะกำชับให้ลูกทีมเล่นตามระบบ
และหวังได้เห็นพัฒนาการฟอร์มการเล่นโดยรวม
มั่นใจจะเอาชนะมาเลเซียเพื่อกลุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิง

สถิติทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซียในทุกรายการนะครับ
ปรากฏว่าทีมไทยเอาชนะได้ทั้งหมดตลอด ยี่สิบสอง นัดที่พบกัน

เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคมปี สองพัน

ก็เตรียมทำสถิติประตูที่หกร้อยในศึกชิงแชมป์อาเซียน
หลังจากการเข้าร่วม สิบเอ็ด ครั้งก่อนหน้านี้
บวกกับ ยี่สิบแปด ประตูที่ทำได้จาก สอง นัดแรก
ยอดรวมอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ประตูครับ
เกมรอบรองชนะเลิศนะครับ
ในช่วงค่ำวันนี้ทีมชาติไทยเจอกับมาเลเซีย
เวลา สิบเก้านาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
ถ่ายเท่าสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
และหากทีมชาติไทยสามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงนะครับ

ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายเท่าสดเช่นเคยนะครับ

คว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่สิบสองให้ได้ครับ